ตอนนี้กลับมาอีกครั้งพร้อมกับคอนเสิร์ตใหญ่ครบรอบ ยี่สิบ ปีนั่นเองค่ะ
รวมตัวกันครั้งนี้เห็นบอกว่าสมาชิกทุกท่านอยู่ครบแก๊งค่ะ
พร้อมกับเปิดออฟฟิศให้กับบันเทิงไทยรัฐ
เพลงที่เราไม่ค่อยได้เล่นเราก็ไม่มีโอกาสได้เล่นคอนเสิร์ตนี้แหละจะเป็นคอนเสิร์ตที่เราจะทำ
คงทำให้มันเรียบง่ายที่สุดครับเข้าถึงแฟนเพลงให้ได้มากที่สุด
คือฟังแล้วน้ำตาเล็ดไปกับเราแน่นอน
สำหรับคอนเสิร์ตนี้เราก็จะมีเพลงที่ที่เราแต่งเอาไว้ แต่ว่ามาแต่งเนื้อให้เสร็จและเหมาะกับคอนเสิร์ตนี้โดยเฉพาะครับ
ผมเชื่อมั่นว่าเราจะมีความสุขร่วมกันในคอนเสิร์ตครั้งนี้ไปร้องเพลงร่วมกันไปไป รำลึกความทรงจำแล้วก็กลั้นน้ำตาไปกับพี่นพพรชำนิร่วมกัน
อิ่มสุขกันกับเพลงเพราะๆนะคะแล้วก็ได้อิ่มใจกันด้วยเพราะว่าในคอนเสิร์ตเนี่ยเขาจะนำรายได้ส่วนหนึ่งไปทำบุญร่วมกับมูลนิธิอีกห้าแห่งเลยทีเดียวนะคะ
ใช่แล้วค่ะนอกจากจะได้ฟังเพลงเพราะก็ยังได้อิ่มบุญกันด้วย